กลับมาดูเรื่องของวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
ข่าวเศร้าเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อน
กรณีที่คุณเซนติเมตรพิธีกรรายการล้นตู้
คู่กับคุณเจนนี่ปานันออกช่องยูทูป

ใช่ค่ะชอบดูเอาจริงเลยนะดูเมื่อสี่วันที่แล้วนี่เอง
คือไปประสบเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุ

กรณีที่นายจตุรพัฒน์เข็มนาคหรือว่าเซนติเมตรล้นตู้
เป็นสไตลิสต์ชื่อดังเป็นพิธีกรรายการดังนะคะ
ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
เสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนก็คือนายสุภกิจเกิดซ้ำ
เขานั่งรถมาด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมเป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะ

ส่วนเก๋งวีออสเนี่ยมาทางขวามือนะคะ
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพนาทีเกิดเหตุได้อย่างชัดเจน
คุณเซนติเมตรขับมาในช่องกลาง
คือถนนเนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณสี่ช่องจราจรนะคะ
ช่องซ้ายเนี่ยคือให้เป็นทางตรงนะคะ
ส่วนสอง ช่องกลางเนี่ยช่องที่สามเนี่ยนะคะ

ส่วน วีออสสีดำที่สีแดง ลูกศร สีแดงชี้นะคะ อยู่ในสุดค่ะ
อยู่ช่องทางจราจรขวาสุด
เป็นช่องให้ทำได้สองอย่างคือหนึ่งเลี้ยวขวาสองยูเทิร์น
แต่ปรากฏว่าเขาขับตรงไปไง
มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นเนี่ยนะคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะตำรวจภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุบนสะพานข้ามคลองชลประธาน
ทางเข้าวัดอุโมงถนนคันคลองชลประธานเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยพันธุ์ตำรวจโททงชัยบัวเงินสารวัตรสอบสวน
บอกว่าจากการตรวจสอบเส้นทางพบว่ามีสามช่องจราจร
โดยสองช่องทางแรกคือช่องซ้ายสุดให้รถวิ่งตรงได้อย่างเดียว
ช่องกลางเป็นช่องที่ให้รถสามารถไปทางตรงหรือเลี้ยวขวาก็ได้
ซึ่งมีการแบ่งเส้นการจราจรไว้อย่างชัดเจนนะคะ
ขับอยู่ช่องกลางนั่นหมายความว่าสามารถเลี้ยวขวาก็ได้

แล้วก็เลี้ยวขวาเท่านั้นแต่ปรากฏว่าเขาตรงไป
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะต้องมีการเรียกตัวคนขับ
ก็คือนางสาววิจิตราปุกบุญเรืองอายุยี่สิบห้าปี
มารับทราบข้อกล่าวหาคือในฐานความผิด
ขับขี่รถยนต์โดยประมาทเป็นเหตุทำให้เฉียวชนผู้อื่น
แก่ความตายและทรัพย์สินเสียหาย
และอีกหนึ่งความผิดก็คือความผิดตามพรบการจราจรทางบก
แล้วก็เมื่อสักครู่นั่นก็คือนางสาววิจิตรา
คนที่ขับวีออสเนี่ยคุณผู้ชมอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ติดต่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
โดยศพของคุณโจ้ก็คือเพื่อนของคุณเซนติเมตรเนี่ย
ญาตินำกลับไปที่วัดธาตุทองกรุงเทพมหานคร
ส่วนศพของคุณเซนติเมตรนะคะจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด

ด้านนายสิริรัตน์เข็มนาคพ่อของคุณเซนติเมตร
เปิดเผยนะคะว่าล่าสุดได้พบกับลูกเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
ก่อนสิ้นปีจากนั้นก็ได้ติดต่อกันมาเป็นระยะระยะ
คือติดต่อกันมาตลอดนะคะแล้วก็รู้ด้วยว่าลูกเนี่ยจะเดินทาง
เที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ไปเขาดาวที่เชียงใหม่
รวมถึงก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุใดนะคะว่าจะสูญเสียลูกไป
เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณโจ้
ของคุณเซนติเมตรแล้วก็แฟนคลับของคุณเซนติเมตรด้วยนะคะ ค่ะ